หิวมากมากที่สุดด้วย มีของกินเหรอคะ?

ผัดไทยร้านนี้ขายมาเกือบสี่สิบปี อยู่พะเยา ที่สำคัญนะ ไม่ใช่ผัดไทยประตูผี อ๋อ
คุณจะกินได้แบบว่าสบายกระเป๋ามากเพราะว่าบาทเดียว

จุบันมันก็ขยับขึ้นมาแล้วเพราะขายมาประมาณสักสี่สิบปีได้
เป็นผัดไทยในตำนานร้านนี้คือผัดไทยเจ๊เรนูดอกคำใต้ครับ
ผัดไทยดังที่สุดของอำเภอดอกคำใต้ที่พยาว
นี่เจ๊ก็นั่งยิ้มปากบานอยู่ตรงนี้
เขาเปิดขายมานานกว่าสามสิบเจ็ดปีแล้วนะ
มีผัดไทยให้กินกันอเล็ดอร่อยมาก
เครื่องแน่นแบบไม่ห่วงเครื่องอะ

เขาขายตั้งแต่หนึ่งบาทถึงสามบาท

ยุคตามสมัย ถูกต้อง ก็ขึ้นปีละบาทเองเนาะ เจ๊เรนู
เจ๊เรนูดอกคำใต้

อยู่ที่พยาวนี้โอ้ยมันน่ากินมากเลยนะ
เจ๊เรนูแห่งดอกคำใต้

กุ้งแห้งเนี่ยผัดใส่ไข่เข้าไปเอามะนาวบีบหน่อย